มาดูเหตุการณ์นี้นะพ่อหนุ่มคนนี้อันนี้ไม่ได้เมาเหล้าแต่เมารัก
เมื่อคืนนี้ทะเลาะกับแฟนสาวตัดสินใจขับรถพุ่งลงคลองส่งน้ำนะครับ
ตั้งใจจะฆ่าตัวตายแต่เดชบุญจริงรถมันลอยน้ำ
รถมันไม่จมนะสุดท้ายเนี่ยเขาเลยต้องมุดออกมาจากรถนะครับ
ครับโอ้โหขึ้นมาก็ร้องไห้ร้องไห้อย่างเดียวเลย
เหตุการณ์เมื่อคืนนะฮะส่วนวันนี้ล่าสุดเป็นยังไงเนี่ยเราตามให้ต่อแล้วนะครับดูเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ก่อน
ไฟแดงไกลน่ะ ไฟท้ายรถนะฮะเป็นรถ กระบะสีดำนะครับ
พุ่งตกไปในคลองส่งน้ำห่างจากฝั่งหนึ่งร้อยเมตรค่ะ
แต่รถไม่จมนะฮะยังลอยน้ำอยู่
นี่ฮะท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับตรงนี้นะฮะ
ในพื้นที่ บ้านสหกรทรงธรรมตะบนทรงธรรมอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ

คนขับรถคันนี้ชื่อวุฒิชัยเด่นชัยภูมิอายุยี่สิบสามปี
เขาปลอดภัยฮะเขาปลอดภัยนะครับเพราะเขามุดออกมาจากรถได้ทัน
แต่คำถามก็คือโอ้โหน้อง
ทำไมขับรถพุ่งลงน้ำอย่างนั้นอะนะ
เดี๋ยวลองฟังเขาก่อนนะฮะ ผมโดนนอกใจผมโดนหักหลังที่หลังอะไรเงี้ย อ๋อโดนนอกใจกับแฟน แล้วเราก็เลยคิดสั้น ใช่ ใช่คิดแต่ต่อเมื่อไปกับน้ำแล้วผมยังได้สติอยู่ผมก็เลยมุดน้ำออกมาแล้วก็มารับกรรมที่ผมก่อไว้ ถ้าเกิดร้อยเวรอะ แบบได้ดูคลิปนี้ก็เห็นความผิดตามพรบ.
ตามตาม มาตราต่างๆก็ส่งฟ้องผมได้ผมก็ยอมรับมาตราต่างๆที่ร้อยเวร ฟ้องผม
นี่เขาบอกเขาเมารักนะคุณเขียนมาสอน
ท่าทางก็น่าจะมารักอย่างเดียวนะ
นี่ก็บอกมาตราไหนก็ได้นะร้อยเวรดูเลย

ผมลงไปในน้ำแล้วผมตั้งสติได้ผมเลยมุดออกมา
นี่ฮะคือวุฒิชัยเนี่ยบอกว่า
คือที่เขาเล่าให้กู้ภัยข่าวกำแพงเพชรฟังนะครับ

คือเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยแฟนสาวเนี่ยเขาก็มาตามด้วยนะ
คือความจริงแฟนสาวเข้ามาตามนะฮะด้วยความเป็นห่วงนะครับ
แล้วก็นั่งอยู่ในรถกู้ภัยด้วยนะฮะ
แต่เจ้าตัวเนี่ยขอให้ฝ่ายหญิงลงไปก่อน

ฝ่ายหญิงเนี่ยเขาอุตส่าห์เป็นห่วงมาดูเขาก็ลงจากรถไป
วุฒิชัยบอกว่าตอนแรกตั้งใจจะฆ่าตัวตาย
ขับรถออกมาจากบ้านมาถึงจุดเกิดเหตุ
ตัดสินใจเหยียบคันเร่งให้รถเนี่ยพุ่งตกคลองไปเลย

โชคดีหน้าต่างอีกฝั่งหนึ่งเปิดอยู่ฮะ
เขาก็เลยมุดออกมาได้โอ้โหนี่ถ้าอีกฝั่งไม่เปิดกระจกไว้
นี่ทำยังไงไม่รู้นะเนี่ยเพราะว่าทุบแล้วยังไม่แตกเลยนะครับ
แต่ตำรวจบอกว่ายังไงก็ต้องไปสอบปากคำที่สพทรงธรรมก่อนนะครับ
นี่เมื่อคืนนะฮะส่วนวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่ไปลากรถกระบะขึ้นมาจากน้ำให้แล้วนะครับ
นี่ฮะลากขึ้นมาได้เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานี่เอง

อันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางฝั่งแฟนสาวเขาด้วยนะ

ทีนี้ทาง วุฒิชัยเนี่ยวันนี้เขาบอกเขาต้องฝากขอโทษทุกคนจริง
รับว่าเมื่อคืนนี้ทำไปเพราะเสียใจขับรถออกจากบ้านฝ่ายหญิงด้วยความขาดสติ
คุมสติตัวเองไม่อยู่แล้วแถวนั้นค่อนข้างมืด
เขาก็ไม่รู้ด้วยว่าเป็นทางแยกนะ
เขาก็ขับรถพุ่งตรงไปชนราวเหล็กกั้น
มันเป็นทางแยกประตูโรงสูบน้ำแล้วก็พุ่งลงคลองเลยค่ะ
เขายืนยันไม่ได้เมาเขาเสียใจอย่างเดียวนะฮะ

เหตุการณ์นี้ก็ต้องมีการดำเนินคดีเปรียบเทียบปรับกันแล้วครับ
ข้อหาขับรถโดยประมาททำให้ทรัพย์สินทางราชการเสียหาย
ก็คือเหล็กกั้นราวกั้นต่างตรงถนนนะครับ
ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์แล้วไม่มีการดื่มจริงนะครับ
ตรงตามที่วุฒิชัยบอกนะครับ

คุณก็ต้องชดใช้ ไหนจะรถของคุณอีกใช่ไหม ค่ะ
ส่วนเรื่องความรักถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ย

คือเสียดายรถจังเลยอะตกลงไปแบบนั้นนะคะ

ข่าวเราวันนี้มีทั้งเมาเหล้ามีทั้งเมารัก